ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ค่ะนะฮะที่คนที่เป็นสามีเป็นพ่อตาของครอบครัวเนี่ย
เขาหายขึ้นไปบนเขานางนอนที่นครศรีธรรมราชอืม
พาไปทำความรู้จักก่อนว่าเขานางนอนที่นครศรีธรรมราช อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อืมคุณอรัชพรเห็นไหมลักษณะของความยาวของเขาอะค่ะ
ไล่จากซ้ายไปขวาเนอะ ซ้ายเนี่ยคือไล่เป็นโหนกแรกคือหน้าผากใช่ไหมคะ จะเหมือนผู้หญิงนอน
แล้วก็เป็นจมูกปากลงมาเป็นคอแล้วก็เป็นหน้าอก
เป็นท้อง ลักษณะก็คล้ายคล้ายกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน แล้วก็เป็นท้อง
แม่สายจังหวัดเชียงรายแต่นี่ที่ภาคใต้นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นภูเขาสูงตรงานมองเห็นได้แต่ไกลฮะจากอำเภอทุ่งสงศ์
อำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช จากอำเภอลำทับกระบี่ก็มองเห็นได้นะครับ
เป็นรูปผู้หญิงเหมือนกับกำลังนอนหลับอยู่ แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าจะเอาให้ชัดที่สุด
ต้องไปดูทางด้านทิศใต้ของอำเภอทุ่งใหญ่แล้วก็ทิศเหนือของอำเภอบางขัน
ตำนานที่บอกเล่ากันมามันก็หลายตำนานค่ะเขานางนอนที่ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
แต่สรุป เรื่องราวก็จะทำนองเดียวกันว่ามีผู้หญิงในพื้นที่คนหนึ่ง
ที่เขารักกับผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกัน
สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันแต่งงานกันอยู่ด้วยกันตลอดไป
แล้วผู้ชายเนี่ยเขามีเหตุจำเป็นต้องไปที่อื่น ปรากฏว่าไม่กลับมา
อืมผู้หญิงก็รอ รอนะฮะไม่มาสักทีไม่มาสู่ขอสักที
ใครมาสู่ขอก็ปฏิเสธหมดก็เลยเข้าใจว่าสงสัยจะทิ้งเราไปแล้ว
อืมผู้หญิงคนนี้พยายามออกเดินตามหาจนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า
แล้วก็อธิษฐานอยู่แถวนี้ป่าแถวนี้ว่าจะขอรอชอยชายคนรัก
อยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วก็กลั้นใจตาย อืม จนเป็นที่มาของตำนานแห่งเขานางนอน
ที่นครศรีธรรมราชค่ะแต่ก็แน่นอนแล้วครับป่าเขาที่มีพื้นที่กว้างใหญ่เนี่ย
ก็จะเต็มไปด้วยเรื่องราวอาถรรพ์ความเชื่อต่างต่าง อืมเพราะมันดูลี้ลับอะ
มันดูกว้างใหญ่เกินที่เราจะเข้าใจ ใครที่ขับรถผ่านกลางวันอาจจะไม่ค่อยได้สังเกต
อืมแต่ต้องมองจากมุมไกลไกลค่ะเหมือนที่เราเอาภาพมาให้ดูเนี่ยนะฮะ
ทีนี้วันนี้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบนี้อืมเพราะ
มีผู้ชายคนหนึ่งตอนนี้กำลังหายไป ในเขานางนอนแห่งนี้ ค่ะนะครับ
ผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากครอบครัวว่าเขาศูนย์หายไป
ศรีธรรมราชหายไปตั้งแต่คืนวันที่สิบสามเมษายนคืนวันสงคราน
จนถึงวันนี้ยังหาไม่เจอเลยคุณอรัชพร ค่ะ
ชาวบ้านกู้ภัยตำรวจฝ่ายปกครอง ระดมกำลังกันหาเต็มที่ก็ยังไม่เจอ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายสุกเกษมสอนเท่าอายุสี่สิบหกปีนะครับ
มีอาชีพเป็นช่างก่อสร้าง พื้นเพดั้งเดิมเนี่ยเป็นคนอุดรธานี
ภรรยากับลูกสาวบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่สิบสองเมษายน
นายสุกเกษม มาจากพัทธลุงกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงครานนะครับ
ช่วงเย็นเนี่ยนะฮะ ก็ไปกับลูกเขย แล้วก็เพื่อนบ้านอีกคนนึง
ชวนกันไปหาน้ำพึ่งบนเทือกเขานางนอนก็ห่างจากบ้านสักสิบกิโลเมตร
ทั้งสามคนก็ขึ้นเขาไปหารังพึ่งที่ทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่
ขณะที่ลูกเขยปีนขึ้นต้นไม้ไปเก็บรังพึ่งนะครับ
นายสุกเกษมกับเพื่อนบ้านชื่อในเล็กลูกเขยชื่อในป้อม
ก็นั่งอยู่ใต้โคนต้นไม้ เพื่อคอยส่งอุปกรณ์อุปกรณ์คอยช่วยเหลือ
เขยอยู่บนต้นไม้เพื่อนบ้านอยู่ข้างล่างกับนายสุกเกษม
กำลังเก็บรังพึ่งอยู่ข้างบนเนี่ยฝูงพึ่งก็แตกรังบินว่อนเลยนะฮะ
ทั้งบนต้นไม้ทั้งโคนต้นไม้แต่อยู่ดีดีนายสุกเกษมเนี่ย
ร้องตะโกนขึ้นมาแบบโอดโอยเสียงดังด้วยแล้วตะโกนด้วยว่า
กูไม่อยู่แล้วลูกเขยกับเพื่อนบ้านบอกแล้ววิ่งหนีขึ้นเขา
หายไปเลย ช่วงนั้นมืดด้วย แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ยังหาไม่เจออืมไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ว่าขึ้นไปเนี่ยเห็นอะไร
หรือว่าโดน พึ่งต่อยหรือโดนอะไรยังไง มันมืดด้วยไง อ่า ค่ะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ใต้โคนต้นไม้ด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่า
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ช่วยกันหานะหากันเป็นชั่วโมง
ก็ไม่เจอตัว จนต้องลงจากเขากันมาแล้วกลับมาที่บ้าน
มาบอกชาวโม่งชาวบ้านเป็นร้อยคนช่วยกันออกตามหาก็ยังหาไม่เจอ
ค่ะ ลูกสาวของนายสุกเกษมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าน่าจะมีสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา
หรือเจ้าแม่เขานางนอนที่มาปิดหูปิดตาปิดบังอำพราง
ไม่ให้คนที่ตามหาเห็นพ่อหรือไม่ยอมปล่อยพ่อออกมา
ตอนนี้เท่าที่ทำได้ก็คือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ช่วยเปิดทางเปิดแสงสว่างเพื่อให้พ่อออกมาจากเขาได้อย่างปลอดภัย
ตอนนี้ก็ยังไม่พบที่ ตอนนี้สันนิษฐานว่า น่าจะมีสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อาจจะบังตาไม่ให้เราเห็นก็ได้แต่แค่สันนิษฐานแต่ก็ยังยัง ไม่แน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่นางนอนเขาที่นี่เขาเขาจะนับถือ
ตอนนี้ก็ระดมกำลังกันเต็มที่นะ

ทางครอบครัวก็เชิญหมอ ศัยศาสตร์ตามความเชื่อ
มาทำพิธีขอเข้ามาแถวจุดที่นายสุกเกษมหายตัวไป
ที่ทำพิธีอยู่นะวันนี้นะฝนตกฮะ อ่าแล้วก็มี ค่ะอ๋อ
คนมาเข้าสิงร่างทรงเนี่ยบอกว่าเป็นอ่าร่างทรงที่อ่า
มาเข้าสิงร่างของภรรยาของนายสุกเกษมค่ะพาวิ่งขึ้นไปบนภูเขา
อืมไปหยุดอยู่ตรงจุดหนึ่ง ตรงเสื้อผ้าของนายสุกเกษม
ถอดทิ้งเอาไว้แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างต่างอ่า
ห่างจากจุด ที่ไปทำพิธีกันเนี่ยขึ้นไปบนเนินสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่เจอแต่เสื้อผ้ากับสิ่งของ ไม่เจอตัว อ่า ไม่เจอตัว
ก็ต้องตามหาต่อนะฮะ